สุดคุ้นที่ใส่ปากกาแบรนด์ดังคล้ายกระป๋องนมบ้านเรา อ่า

นี่ค่ะของพี่ต้นนี่คือใช่
นี่คือที่ใส่ปากกาของแบรนด์หรู
ส่วนฝั่งพี่เบิร์ตนี่คือกระป๋องนมบ้านเรา

เพราะเขาทำมาจาก คุณภาพของวัตถุดิบ

ชุบทองนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ป่าต้นกับป่าเบิร์ตต้องจัดให้น้องปุ้ยแล้วล่ะค่ะนะ ผมเลือกให้ได้ไหม

มันมีสองไซส์ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กไม่ต้องเลือก
ให้ให้คนตักบาทอย่าถามพระ

เรื่องของเครื่องประดับต่างกระเป๋าก็มีนะคะ

แล้วสิ่งที่เป็นฮือฮาสิ่งที่เป็นที่ฮือฮาคืออะไรบ้านอะไร
เพจรีวิวบ้านสวย

ของที่บ้านของแม่ก็มีเดี๋ยวไปเอามาขาย

ไม่เกี่ยวกันไม่ได้เลย
เห็นไหมคะสตลิงซิลเวอร์

สักพักเนี่ยไอ้กระป๋องที่เราว่ามันจะขุ่นแล้วล่ะ ใช่

สนุนราคาที่เท่าไหร่คะ
ประมาณพันพันร้อยดอลลาร์สหรัฐ ครับ

นี่ค่ะแล้วพอเกิดแบบนี้ขึ้นมา

นะคะช่างเปรียบเทียบเปรียบเปลย
เก่งไปดูหน่อยนะคะความเห็น
อันนี้อันนี้ใช่ไหมจิลเวอรี่ไหม

ของบ้านเรามันเป็นกระป๋องของอะไร
กระป๋องนม ตาหมี ใช่ป่ะตาหมีป่ะ เหรอ

ที่เอาใส่ถุงพลาสติกแล้วคอยตักก๋วยเตี๋ยวใส่

เนี่ยร้านตรงลาดพร้าวซอยหนึ่งมีเยอะแยะอะไรเดี๋ยวจะไปซื้อให้
นี่ค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตช่างแซะนะคะบอกว่าเฮ้ย
ป๋องนมยี่ห้อดังในอดีตใส่ปากกาไว้เหมือนกัน
มีโลโก้ทุกกระป๋องมีฝาครอบด้วยแถมให้แบบนี้นะคะ
บางคนก็บอกว่าใส่น้ำแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ
ชอบอันนี้มากสุดคนไทยผู้มาก่อนค่ะ
ของเรานำแฟชั่นตลอดนะ
ถุงสายลุ้งรองเท้าอะไรช้างดาว
คุณไม่เห็นผมซื้อมาใช้แล้วนั่นน่ะ

คือผมเห็นกระป๋องแบบนี้ถ้าในความทรงจำผมนะ
นอกจากไอ้ใส่ใส่ถุงโจ๊กถุงก๋วยเตี๋ยวที่ผมบอกนะ

ตามร้านขายยาที่เก่าหน่อย

เขาจะใส่นะปุ้ยหัวเราะเคยเห็นใช่ไหมเนี่ย อาจารย์

อาจารย์เคยเห็นไหม

นี่คือความบังเอิญความบังเอิญที่อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย

จะไปเปลี่ยนชื่อยี่ห้อให้เขาอีก
คือดีไซเนอร์เขาไม่ได้ตันอะไรใช่ไหม
แล้วมาดูของบ้านเราแล้วก็เลย ก็เหมือนคำพูด
โลกสองใบโลกใบที่สองอะไรมันจะเหมือนกันได้เห็นไหม อ่าอ่า

นี่เขามาภายใต้คอลเลคชั่นที่ชื่อว่า
นะคะเออก็
ดูดีเรียบหรูดูก็ดี
ถ้าไปไว้ประดับโต๊ะทำงานนี่ก็
นี่แหละค่ะคุณค่าที่คุณคู่ควร
ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมที่อยู่ในเพจในพวกเราทั้งนั้น

แบรนด์ดังของสหรัฐ

นะคะโปรดให้เกียรติแบรนด์เขาด้วยนะคะทีนี้ยังไม่จบยังไม่จบ
กระเป๋าหนังแท้จราเข้ มาไหม
กระเป๋าหนังแท้จราเข้มาเป็นตัวแบบนี้
บ้า นะ เฮ้ย มีหัวเลยเหรอหางด้วยเหรอ
บอกว่าผ่าเอาข้างในออกแล้วเอาใส่ของนะ
นี่ไงกระเป๋าหนังแท้จราเข้ที่แท้ทูมาเป็นตัวแบบนี้เลย

ย่อดังที่ขึ้นต้นด้วยตัวเอชยังต้องอาย
เออดีค่ะเข้ามาเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ

บอกแบบนี้ชาวเน็ตบอกว่าไม่แท้ตรงไหนเอาปากกามาวง

เออเออแบบนี้ไม่ต้องเถียงนะ

เห็นแบบนี้ใช่เลยจราเข้เลยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ศูนย์บริการเครือข่ายโทรศัพท์แห่งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมนะคะคุณลุงมาใช้บริการ

ใจสั่นนะรับรอง ดูดิมันจะกัดหัวเราเปล่าไม่รู้ อะไรนะ ทั้งศูนย์เลยอะนะคะ แต่อยากได้อะ แต่อยากได้
คุณชอบอะไรแปลกๆ น่าจะใส่ของได้เยอะ ค่ะนะคะ มาแล้วจบแล้ว ของแท้จริง คนไทย